ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
ใส่สีแดงๆมานะฮะวันนี้ สดใสสดใสหน่อยนะครับ

ดีแล้วเดี๋ยวดีกว่ามานั่งเคาะประตูให้กูจบรายการวันนี้ต้องมีสติรอหนุ่มเคาะ

บชนแถลงจับนักศึกษาช่างกลยิงหนุ่มอุเทนดับนะครับ
คุณพ่อขอบคุณบอกตำรวจที่จับคนร้ายให้ได้นะครับ
จากกรณีที่นายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
เป็นนักศึกษาปีที่สี่คณะโลจิสติกเทคโนโลยีอุเทรนถวาย
ถูกมือปืนเนี่ยนะครับดักยิงกระหน่ำนะฮะด้วยอาวุธปืนจุดสาม
เข้าตามร่างกายสี่นัดไปเสียชีวิตนะครับ
คาร้านขายรัดหน้าต่อหน้าคุณแม่ของเขาเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าล่าสุดนะฮะประมาณสิบโมงที่ผ่านมาของวันนี้นะครับ
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะครับ
ด้วยพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นนะครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับที่ร่วมกันก่อเหตุยิงนายกมลวิทย์ได้สามคน
นั่นก็คือนายกฤษดานราพงศ์นะครับเป็นผู้วางแผนสั่งการอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะฮะ
มีนายสหรัฐดวงพระจันทร์อายุ ยี่สิบ ปีครับเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์พามือปืนซ้อนท้ายไป
มีนายปฏิพาณเจริญชัยกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำหน้าที่ชี้เป้า
ทั้งหมดเนี่ยเป็นนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับโดยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญา
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองเอาไว้ก่อน
ทั้งนี้นะครับยังอยู่ระหว่างการหลบหนีอีกสองรายนั่นก็คือนายประสิทธิ์ยนต์พลอายุ ยี่สิบสาม ปี
คาดว่าน่าจะเป็นมือปืนนะครับแล้วก็ยังมีนายจิรพัฒน์เพชรลักษณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นคนนำทางคุ้มกันแล้วก็พามือปืนหนีไปนะครับอยู่ระหว่างการเฝ้าติดตามตัวว่า
พร้อมจะมีการสืบสวนหาผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการจ้างวานยานพาหนะเงินอาวุธนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทางชุดเจ้าที่สืบสวนนะครับได้มีพยานหลักฐานชี้ชัดนะครับว่ากลุ่มคนร้ายทั้งหมดห้าคนนี้
มีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุแน่นอนนะครับ
คือเรื่องของเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า
คนที่ถูกจับมาหัวหน้าเนี่ยคือว่าคือชื่อนายกฤษดา
นายกฤษดาเนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นพี่
แล้วก็เหมือนกับว่าพอตัวเองซ้ำชั้นมาอยู่กับรุ่นน้องเนี่ย
ก็จะออกคำสั่งรุ่นน้องแล้วก็ลักษณะทำเป็นเหมือนบริษัทนะ
มีการแบบว่าหาเก็บเงินหาทนายเพื่อที่จะมาจ้างวานในการสู้คดีให้ตัวเองด้วย
มีการแบบว่าวางเป็นแผนเป็นขั้นเป็นตอน
สำหรับสาเหตุที่เขาไปจ้างยิงนายกมลวิทย์เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่า
ครั้งหนึ่ง มันมีรุ่นพี่ของเขาคนหนึ่งไปถูกยิงตาย
ต่อหน้าน้าของตัวเอง ซึ่งน้าเนี่ยยกมือไหว้นะฮะขอชีวิตปรากฏว่ารุ่นพี่ของเขาเนี่ยถูกยิงตาย
เขาก็เลยมีความเครียดแค้นเก็บความเครียดแค้นเอาไว้แล้วก็ไปทำแบบนี้
กับเพื่อนกับรุ่นน้อง กับรุ่นน้อง
ไปไปทำแบบนี้เนี่ยกับเขาเรียกอะไรอะคนต่างสถาบันน่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสถาบันเดียวกับที่ทำรุ่นพี่เขา
แต่น้องที่ตายเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่ใช่เป็นคน ก่อเหตุ แค่ต่างสถาบันเท่านั้นเอง แค่ต่างสถาบัน
แต่จุดประสงค์เป้าหมายเขาคือต้องการที่จะยิงต่อหน้าแม่
แค่นั้นเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยได้รับ
เหมือนกับทางรุ่นพี่ของเขาซึ่งเขาก็ไม่รู้จักรุ่นพี่คนนั้นด้วยนะ โดนกัน
เล่าเป็นแบบเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นอย่างนี้ใช่ไหม มัน

จากที่มีการตรวจสอบร่างกายก็พบว่าที่แขนเนี่ยมีฟันเฟือง
ลักษณะเหมือนเอาเหล็กร้อนเนี่ยจี้แล้วก็มาจี้
ที่แขนตัวเองเนี่ยให้เป็นฟันเฟืองติดอยู่

เออเนี่ยนะก็ตามจับอีกสองคนอยู่

มันมีแต่ในหนังไม่เชื่อเนาะ

เหมือนในหนังในละครที่เราทำทำดู ดูกันอะ ใช่

ละเรื่องทุกวันนี้นับวันเหมือน

ตีกันรักสถาบันมากเราคิดว่ามันจะมีแต่ในหนังในละคร

ซึ่งสวปกติเราจะได้ไปเข้าครูหากากบาท
ด้วยรัฐธรรมนูลใหม่เนี่ยอาจจะไม่มีการเข้าคูหากากบาท

เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ย
เรื่องกำหนดวันเลือกแล้วก็วันรับสมัคร

เพื่อที่จะเป็นให้ให้จะมีคณะกรรมการสัญหาอยู่เนี่ย
เพื่อที่จะสัญหาทุกทีเราจะได้เลือกใช่ไหมล่ะพี่หนุ่ม

เขาจะมีการสัญหาเข้าไปก่อนก่อนที่จะได้เป็นสอสอ
แล้วสวที่จะไปสัญหาครั้งนี้
ก็จะมีสิทธิ์ยกเลือกนายกด้วยเหมือนกัน
จะมีสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะครับซึ่งสคริปต์ถึงไหนแล้ววะ
วันรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
ตามที่มีพระราชกิจกิจในการเลือกตั้งวุฒิสภา
โดยมีรายละเอียดกำหนดวันเลือกตั้ง
และวันสมัครเลือก สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยอืม

วันเลือกระดับอำเภอคือวันที่สิบหกธันวาคมปีนี้นะฮะ
วันเลือกระดับจังหวัด ยี่สิบสอง ธันวาคม ค่ะ
ก็เลือกจากอำเภอก่อนแล้วก็มาจังหวัด
หลังจากจังหวัดปุ๊บก็จะเป็นวันเลือกระดับประเทศ
คือ ยี่สิบเจ็ด นะครับธันวาคม
สำหรับกำหนดวันรับสมัครสมาชิกวุฒิสภา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ระหว่าง แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง

ณสถานที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอกำหนด
บุคคลใดประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเนี่ย
ให้มีสิทธิสมัครเพื่อเข้ารับเลือกในกลุ่มใดได้เพียงกลุ่มเดียว
แล้วก็สมัครวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งได้เพียงวิธีการเดียว
รวมทั้งมีสิทธิ์สมัครได้เพียงอำเภอเดียวด้วย

เราเป็นตัวแทนตำบลก็ได้ อำเภอ

หมายถึงอำเภอก่อนแล้วก็จังหวัดแล้วก็ในที่สุดเขาจะไปสัญหาระดับประเทศ

วันนี้สวจะเป็นคนยกมือเลือกนายกด้วย

ไม่มีค่ะพี่ชอบเป็นพิธีกรดาราค่ะ ค่ะ ไม่ไปอุ้ยเหรอ แต่คุณก็ ควรจะต้อง เข้าไปหน่อยพี่ไม่เป็นนะ ส

แอล จี บี ที ฉันเห็นตอนนี้กระเทยไปลงกันเต็มเลยนะ ก๊อฟธันวาลินนาตาเรียเพียแคม ที่ไหน
เปียแกรมที่เธอถามว่าเป็นใครไปลงสอสอแล้ว อุ้ย

ปูน ก๊อฟธันวาริน ก๊อฟ คุณบ๊วยเชษฐ์ วุฒิไปอยู่กับเกิดฟิล์มรัฐภูมิ อืม คุณ บ๊วยคุณบ๊วย นะก็ คุณ ก๊อฟขอบคุณบ๊วย

แล้วก็ในขณะเดียวกัน
ไปอยู่กับคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
พรรคอนาคตใหม่ เพราะเขาบอกว่าแต่ละคนเราจะเห็นว่า ค่ะ
ทำไมเริ่มมีคนไปไปลงสมัครกันเยอะขึ้น
ที่แบบมีชื่อเสียงในวงการเป็นเซเลปอะไรอย่างนี้
คนไม่ต้องการที่เขาบอกทุกการเลือกหนึ่งพรรค
หมายถึงคุณไปกากบาทสมมติคนเราได้เรามีสิทธิ์คนละหนึ่งคะแนนถูกต้องไหมค่ะ
เราไปกากบาทเมื่อก่อนเราจะต้องกาสองใบ
ใบเลือกพักเพื่อปาร์ตี้ลิสต์อันหนึ่ง
แล้วก็ใบเลือกของสอสออันหนึ่ง
แต่ถ้าสมมุติสอสอพักนั้นได้เจ็ดหมื่นคะแนน

อยู่ที่ว่าใครอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไล่ไป

กระทงแล้วนะคะ มี plan จะไป

แต่ว่านี้ค่ะท่านรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์
ก็แถลงข่าวจัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
บอกว่าปีนี้เนี่ยกทมกำหนดจัดงานลอยกระทง สอง จุดเท่านั้นนะคะ
บอกว่าบริเวณใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีค่ะ
ก็จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้เลย ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
ภายในงานบอกเลยว่ามีตลาดโบราณย้อนยุคการแสดงศิลปะวัฒนธรรมลำตัดเพลงเรือ
มีการประกวดประดิษฐ์กระทงอันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นเนอะ
เห็นตั้งแต่สมัยยังเด็กอะแบบนี้แล้วก็มีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกรุงเทพนะคะ
ของดี ห้าสิบ เขต และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
ถ้ายังไม่รู้จะไปที่ไหนก็ใต้สะพานพระรามแปดนะคะ อีกหนึ่งที่ที่คลองโอ่งอ่าง
อันนี้รถเมย์ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะไม่เคยไปเลยอะ
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ภายหลังก็มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำคลองออกจากพื้นที่กรุงเทพ
ก็มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ตอนนี้สวยงามมากเลย
โดยงานลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่าง ก็บอกเลยค่ะ สี่ วัน สาม คืนจัดมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และทั้งนี้เนี่ยกรุงเทพก็ได้เปิดสวนสาธารณะ สามสิบ แห่ง
ในเขตพื้นที่นะคะยี่สิบเขตด้วยกันให้ประชาชนนั้นได้เข้าไปลอยกระทงถึงเวลายี่สิบสี่ นาฬิกา ด้วย อืมอืมอืม
ก็คือพรุ่งนี้เนี่ย ตั้งแต่เย็นไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานี้ก็ไปได้เลย
ทีนี้ท่านรองผู้ว่าก็บอกอีกบอกว่าขอความร่วมมือได้ไหมคะห้ามจุดประทัดนะ
ดอกไม้ไฟพลุ อย่าลอยโคมกระทงเนี่ยก็อยากจะให้ทำจากวัสดุธรรมชาติ
เหมือนที่เราคุยกันไป แล้วเมื่อวานบอกว่าถ้าลอยจากวัสดุธรรมชาติทีนี้ จริง
ถ้าทุกคนลอยหมดมัน เยอะ ดังนั้นขอได้ไหมคะ มันก็ เป็นขยะอีกอะ
ครอบครัวละแค่หนึ่งกระทงก็พอ จะได้ช่วยกันถือว่าเป็นการสืบสานประเพณี อืม
ไม่ให้หายไปแต่ก็ลดปริมาณของขยะลงไปด้วย
ไม่งั้นอีกวันหนึ่งต่อมาเนี่ยคนจะเก็บขยะกันโอ้โหนัวเนียขยะ
ลอยกระทงเวลาเช้าอีกวันนึงเละเทะหมดเลย

นี่เราไปเราลงเราไม่ใช้โฟมได้ไหมไปอย่างอื่นได้ไหม

บางคนเมื่อก่อนเราก็คิดโลกสวยว่าเราลอยกระทงด้วยขนมปัง
ขนมปังแข็งแข็งปลามันกัดปลามันตายไงเธอ
นึกออกมาไม่ใช่ขนมอะจริงไหม ไม่มันจะเป็นไปได้หรือว่าครอบครัวละกระทงอะ
มันไม่ได้หรอกแต่ก็ขอความร่วมมือ
พี่เขาบอกกระทงมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ

ทงนะไม่ได้ตรวจน้ำที่ได้เอาขันเดียวอันเดียวแล้วก็ ไปด้วยกัน ไม่แต่นี่เขา

ทำใจไงก็ลอยทางออนไลน์เอาสิกดปึ๊ก

คุณเป็นคนชอบกดเล่นคาซิโนออนไลน์
คุณก็จะมาอะไรก็ออนไลน์หมดทุกวันนี้
นี่ถ้าสมมุติว่าพี่ไปครอบครัวก็เนี่ยแหละ
หนุ่มๆทำอะไรอยู่รถสมมติฉันกดสล็อตอยู่ฉันกดสล็อตอยู่

ตำรวจก็จะมาจับฉันเอานะหาแต่เรื่องหาแต่คุกให้กัน ไม่ใช่ ที่
ไปเล่นต่างประเทศ ที่ไปเล่นต่างประเทศ
อะไรบอกบอกอีหนุ่มเอาไม้ไต่ให้ฉันสองพัน บอกใส่

มา เอาไปชั้นสองพันโอนไปชั้น

พี่หนูไม่ใช่เจ้าของของคุณกึ้ง
เฉลิมชัยมหากิจศิริ

พี่เป็นตัวแทนจำหน่ายไปเลยจริงรายใหญ่

แปดสิบของคุณ ก็จะได้เขาเขาเลือกกันนะ
รู้จักหนูนรกนรกกับสวรรค์ไหมคะมันต่างกันอย่างนั้นนะคะ
วันนี้แม่โพสต์เตือนภัยลูกป่วย
นะครับน่าสงสารมากนะ หนังมันลอกมาเลยจริง
นี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับปลาหมึกเต่าทองทำจากปลาหมึกแท้ๆคุณผู้ชมครับ
นี่นะปลาหมึกจากทะเลนะ มีทั้งแบบบดนะแบบเส้นแบบเต็มตัวกินแล้วบอกได้รสชาติมากเลย ปรุงรส
หมึกสดแท้จากทะเล
เวลากินต้องกินแบบว่าคนเดียวไม่ได้ต้องกินกันหลาย ๆ คนอร่อยอร่อยมากทีเดียว

คุณพยายามแบบว่าโอ้โหผมเห็นคุณซอย

ให้คนไปทำเอายำใส่เม็ดมะม่วง

พี่กินจนพี่ชื่นชอบแล้วสุดท้ายพี่ทำเลยเหรอ ใช่โทมิน

คุณใช้เสร็จคุณต้องใช้คูก้าในการเช็ดปากนะฮะ กระดาษ เออเอามาดู ซิเอามาดูซิเอา มาดูหน่อยหยิบมา ดูซิ เออเอามาเอามา เอามาดูหน่อย เอามาเอา มาเอามาเอามา เร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ววางอยู่บนนั้นน่ะคู ก้า คูก้า โยน โยนมาโยนมา คุณ แองจี้โยนมาโยนมาให้ผมหน่อย นี่ ถเออกระดาษทิชชู่เปียกไปด้วย เออเอาฮูก้า มาใช้ด้วยเลยไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เออเออเอออันนี้เราเป็นช่วงอะไรนะคะตกลงก็ฉันดูไม่ หรอกว่า คุณ คิดว่าความหน้าด้านของมนุษย์เนี่ย นึกออกไหม เราเข้าใจคำว่าความ หน้าด้าน ไม่ทัน แล้ว นี่เราทำ เราก็ต้องใช้ด้วยถ้าเกิดมือไม้ เลอะ ปุ๊บก็ใช้กระดาษทิช ชู่เปียกด้วย อืม้าเกิด ว่า คุณ ทานปลาหมึกเต่าทองเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะที่มือเสร็จปุ๊บคุณ ก็ใช้
กระดาษทิชชู่เปียกฮูก้าไปด้วย

ตอนนี้เหรอ ตอนนี้มีที่ Family Mart ทุกสาขาค่ะ ก็ไปได้เลย เช็ดมือ เช็ดหน้าดิ นี่นะฮะ ของผมนี่ของผม เช็ดหน้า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
หนังที่แดงๆเนี่ยก็จะเริ่มมีจุดเล็ก ๆ เหลืองเต็มไปหมดเลย จากนั้นไม่นานหนังจะค่อยๆแต
แล้วก็หลุดออกมาติดกับผ้าเลยพี่
เหมือน เออเนี่ยติดกับผ้าเลยอะ หนังสดๆอะ

ติดเชื้อ ทาง ผิวหนังอย่างรุนแรงเลยต้องให้ยาปฏิชีวนะ ติด เชื้อ
ถ้าไม่ทันเนี่ยอาจจะเข้าสู่กระแสเลือด

แพทย์หญิงทิตาพรวันประเสริฐกุมารแพทย์ผิวหนังเด็ก
ก็เป็นโรคผิวหนังที่พบในทารกแรกเกิด

เชื้อก็จะปล่อยท็อกซินท็อกซินก็คือสารพิษนั่นแหละ
เข้าไปในกระแสเลือดก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบ
แล้วก็แยกชั้นผิวของ ของ ผิวหนังหนังกำพร้ากับผิวเนี่ยออกจากกันเป็นชั้น
ทีนี้โรคนี้พบบ่อยในเด็กที่อายุน้อยกว่าสองปี
เนื่องจากว่าไตของเด็กไม่สามารถที่จะกำจัดท็อกซิน
ตัวสารพิษเนี่ยออกออกจากร่างกายได้
ร่างกายก็จะกลายเป็นว่ามีไข้ร้องกวนผิวหนังแดงไปทั่วตัว
โดยเฉพาะที่ตาและรอบปากเมื่อกี้ที่เรา เห็น น่ากลัว โอ้ ตายแล้วลูก

เนาะผิวหนังอย่างที่แดงไปเนี่ยตาจมูก
คือทุกอย่างจะแบบว่าเยื่อบุจมูกลำคอแดงไปหมดอะค่ะ

จากนั้นในเวลา ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมาจะพบว่ามีตุ่มน้ำ

ทีนี้สิ่งสำคัญสำหรับการควบคุมการแพร่กระจายของโรคนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือป้องกันเนื่องจากติดเชื้อจากการสัมผัสโดยตรงเลยค่ะ

สัมผัสทุกอย่างทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยพี่
ดังนั้นการล้างมือบ่อยจะช่วยป้องกันการแพร่เชื้อนี้ได้
แต่เขาบอกว่าเด็กที่ติดเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
เขาบอกติดมาจากผ้าอ้อมและแพมเพอร์นี่จริงไหมพี่พี่หนุ่ม
คนไปกอดหอมคนแปลกหน้า
เด็กคุณแม่บางคนถึงห่วง เอาเชื้อมาติด
จากผู้ใหญ่มาสู่เด็กอะเหรอ

เพราะเราไม่รู้แล้วเขาไปเอาเชื้อที่ไหนมาติดลูกเรา
เพราะเด็กยังเด็กน้องคนนี้นี่ห้าเดือนเองค่ะ

สมัยนี้โลกมันเยอะมาก
ไอ้หลานคนเล็กหนูเวลาไปไหนคนฟัดทั้งวันเลยอะ
คุณต้องระวัง คือแต่ว่านั้น อายุเท่าไหร่แล้ว สามขวบกำลังน่ารักเลยอะ
ปลอดภัยแต่คุณเองอาจจะไปฟัดคนอื่นแล้วคุณมาหอมหลานคุณอีกทีหนึ่งเงี้ยก็ติด
ดีใจที่เห็นเธอมีวันนี้ รู้แล้วกำลังจะ เอาน้ำท่วมหน่อยน้ำท่วมทะเลทรายซาอุ

พ่อท้องแม่เคยได้ยินว่าน้ำท่วมทะเลทรายไหมล่ะ คือสำนักข่าวเขารายงานช่วง ไม่เคยเลยอันนี้ก็แปลกจริง
ดาห์ที่ผ่านมานะฮะซาอุดิอาระเบียเนี่ยเผชิญฝนตกหนัก จนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันหลายครั้ง

ในหลายพื้นที่สองประเทศซึ่งสำ
งานป้องกันพลเรือนออกมาเปิดเผยในวันอังคารที่

เหตุน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ย มีคนเสียชีวิตแล้วสามสิบห้าราย
ปกติเนี่ยทรายมันจะดูดน้ำได้หมดถูกต้องไหมล่ะ

มันจะเป็นไปได้ไงว่าที่น้ำมันจะท่วมบนทราย

คือคุณอุ๊ยทำไมอะอูดอูดเดินคุณก็อุ๊ยอย่างเงี้ยเหรอ
ผมร้องก็คุณบอกว่าน้ำมันท่วม
แถลงการของสำนักงานป้องกันพลเรือนระบุว่า
เมืองเมกะเป็นเมืองที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะฮะ
เมกะเนี่ยคนเสียชีวิตถึงสิบเอ็ดราย
ขณะที่ประเทศที่มีประชาชนต้องอพยพหนีน้ำท่วมเนี่ย
ทั้งหมดประชาชนที่ต้องอพยพจากทะเลทราย สี่พันสามสิบแปด คน
มีผู้ประสบภัยที่ได้รับความช่วยเหลือ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คน
แล้วก็เข้าหลบภัยในที่พักชั่วคราวอีก สองพันห้าร้อยสามสิบหก คน
ขณะเดียวกันสื่อต่างๆได้เผยแพร่นะฮะภาพชวนตะลึงของทะเลทรายซาอุ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าปกติแล้วเราเรียนวิทยาศาสตร์กันมาเนี่ย
มา จากไหนวะ น้ำ เออ แล้วยังไงคุณผู้ดำทำไมอะทรายมันจะดูด น้ำได้ ท่วมเยอะมาก
ก็คือฝนมันอาจจะตกหนักเนี่ยไง มันเป็นภาพที่หลายๆคนตะลึง เฮ้ย
แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนว่าทะเลทรายซาอุเนี่ยถูกน้ำท่วมจนมีสภาพเป็นบึงพี่
โดยคลิปหนึ่งแสดงให้เห็นชายสองคนกำลังพาฝูงอูดเดินฝ่าพายุฝน
แล้วก็พื้นทะเลทรายที่เจิ่งนอนไปด้วยน้ำ
ใกล้ทูเมียนะฮะทางเหนือของกรุงริยาดเมื่อสัปดาห์ก่อน
นี่คุณดูนี่เป็นถ่ายโดยช่างภาพอิสระ ชื่อว่าฟาฮัดอันโอไซมีนะฮะช่างภาพอิสระ เหรอ
คือแสดงว่าต่อไปนี้เราเชื่อไม่ได้ว่าถ้าเกิดใครไปหลงอยู่ในทะเลทราย

น้ำมันมีอยู่แล้วถ้าสมมติขุดขุดตามเอออะไรตาม

แต่มันแปลกที่ว่าปกติเราลองซื้อเอาทรายมา
แล้วเราก็ เทน้ำ เท ลงไป
เขาถึงบอกมีเทน้ำอะไรลงบนกองทราย

คำสุภาษิตนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว เออแต่อันนี้คือเทกลายเป็นว่าน้ำตันท่วม

เหมือนเมื่อก่อนบอกว่าเหมือนคนเรา เทน้ำลง ไม่

เลย ก็ใช่ไง ใช่ไหม
ที่คุณเคยเล่าให้ฟังว่าตามคัมภีร์อะไรไปหรืออะไรสัก

หลังจากที่วัวแดงมันเกิดขึ้นมาก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ว่า
แต่ก็เหมือนคัมภีร์อากุระอ่านเขาก็มีคำทำนายอย่างนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่าถ้าวันใดชายเป็นหญิงหญิงเป็นชาย
โดยที่เราไม่รู้ว่าใครคือเพศไหน
ผมเริ่มไม่รู้คุณไปไหนแล้วตอนนี้ผมเริ่มรู้สึก แล้วไง อีบ้า
หมายถึงว่าถ้าเราไม่รู้ว่าชายเป็นหญิงหญิงเป็นชาย
นั่นคือสัญญาถึงบอกว่ากระเท ทอมสัญลักษณ์
กระเทยทอมเนี่ยสัญลักษณ์โลกแตกนะ เออ
ขึ้นทางทิศตะวันตก ก็เตรียมโกยเถอะ โยมไง โอ้โฮ

ก็ถึงบอกเมื่อก่อนเทน้ำลงบนทะเลทราย

มันไม่ทำอย่างนี้ได้ไง อีบ้าทรายมันดูดลงไปได้

แบบว่าไม่รู้จะซึมไปทางไหนแล้วมันอิ่มตัวแล้ว
จริงเหรอทรายเนี่ยนะ แต่เมื่อกี้มันท่วมสูงด้วยไง
ถ้ามันซ่วมปิ่มยังไม่เท่าไหร่นี่เกือบครึ่งคันแล้วอะรถ
แต่ทะเลทรายน้ำท่วมได้ก็ถึงบอกว่าถ้าสมมุติจะพูดกันจริง

นั่นสิแกนโลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนี่โอ้โหแต่นี่ท่วมแบบ

แล้วมันสุดลูกหูลูกตาแล้วนั่นน่ะมันไม่ใช่แบบว่าเห็นแบบแค่แบบเป็น
ดูสิเป็นแบบ ใกล้ๆนิดเดียว นั้นมันมองมองเลยเป็นน้ำสุดลูกหูลูกตาเลยนั่นน่ะ นิดนิด อืม

ก็ที่เราประกาศว่าอากาศอุณหภูมิลดลงลดลง

พรุ่งนี้อากาศจะเย็นนะพี่นะที่ตามพยากรอากาศ ไหนเย็นล่ะ

ทรายดูดไม่ได้คุณมดดำคุณต้องไปช่วยดูดซะหน่อยแล้วล่ะ

โดนหลายดอก คุณต้องใช้เครื่องดูดน้ำไงไป ดูดออก นางกินอะไรมา

แม่แองจี้นี่หล่อนก็ขายของเก่งกว่าเขาได้ค่าคอมเหรอฮะ ไปที่นี่หน่อย

โพสต์ภาพกองเงินประกาศยกหนี้ให้ลูกหนี้ในวันเกิด

แล้วก็ถูกแชร์สนั่นโซเชียลนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ

ซึ่งได้มีการโพสต์ภาพตัวเองนั่งอยู่บนกองเงินนะครับ

พร้อมกับข้อความฝากถึงบรรดาลูกหนี้ทุกคน
ที่เชื่อเลยว่าลูกหนี้จะต้องดีใจหนักมากนะครับ

ว่าเนื่องในวันนี้เป็นคล้ายวันเกิดของผม
ผมจะขอยกหนี้ให้กับทุกคนที่เป็นหนี้ผมนะ
เงินทองเนี่ยหาไม่ยากมาเมื่อไหร่ก็ได้
แต่เพื่อนสนิทมิตรสหายหายากกว่า

แต่เพื่อนฝูงและมิตรภาพต่างหากที่สำคัญมากกว่า

นี่ ดูสิ เขาเป็นใครเธอ

แต่เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยไม่ใช่เหรอแองจี้เขาอยู่นิวยอร์กป่ะ

แต่ทำไมนางถือกระเป๋านางถือกระเป๋า Hermès ล่ะ

เอาพี่ไปดูมาแล้ว พี่อ่านข่าวปุ๊บพี่

เออ ยังไงเนี่ยตกลง

ยังไง ไปเปิดดูแล้วแต่ไม่รู้ใช่ไหม ก็รู้

สั่นหัวทำไมฮะ มันมันสาย ไม่คือจริงๆตอนแรกอะแองจี้บอกว่าเขาจะเป็น
จะพูดไงคำว่ามันสายจะบอกมันสายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ มันสายคือมันดึกคุณ พี่ มันดึกแล้ว อื

ไม่พี่แอนก็บอกว่าก็ก็ยังแต่ก็ยังรอให้รอก็ให้โอกาสอยู่

อีแพทย์ก็ผีเข้าผีออกอีผีบ้า
จะไปว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็มาแบบว่ามาไปกดดัน
อีกเรื่องหนึ่งที่มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

พี่แพทไงคือแบบพี่แอฟเห็นทุกคนเขาเดินบอกคุณแม่เขามีจิตน้ำจิตน้ำใจที่ดีเขารักรัก
กัน ไปให้กำลังใจเขาบอก เขาไม่คือว่าตอน
แรกคือตอนแรกก็ทุกอย่างเขาก็สัมภาษณ์จบไปแล้วแหละ
แล้วก็ปรากฏว่าพี่เบ้นเขาก็ไลน์มาก่อนตอนแรกหนูก็งงเอ๊ะ
จากเรื่องแบบอุ๊ยว่าเขาจะโกรธตีกันหรือไม่นะ
วันนี้ว่างไหมครับเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนทานข้าวกันครับพาลูกไปด้วยนะครับ เออ
แล้วแพทคุยไหม แล้วไปไหม ก็คุยค่ะ ก็
ไปเขาก็นัดกัน แต่สรุปว่าก็พออ่าพี่เบนอาจจะกลับมาดึก โอ้ยน่ารักเลยครับ
ก็เลยไม่น้องน้องเลสน้องเลสซิ่งก็หลับไง
ก็เลยว่าก็เจอกันแป๊บเดียวก็ คุยกัน ก็คุยกันแบบ ก็ ไม่ได้ไปกินข้าวกัน
ก็ไม่มีอะไรจะคุยก็คุยกันนิดหน่อย
แต่ตอนเช้าอะประมาณตีสี่ มันก็เอา ดอกไม้วางที่หน้ารถอัน เนี้ย
สรุปไม่ได้เจอดอกไม้มาวางให้ตอนตีสี่ครึ่ง

เขาก็เลยบอกว่าเอาดอกไม้มาวางไว้ให้หน้าบ้าน

เขาแบบแพทย์ก็บอกว่าก็จริงๆก็ไม่ได้โกรธอะไรกันเนี่ย

ที่เขารู้สึกที่สุดคือคำสัมภาษณ์ล่าสุด

พอไปสัมภาษณ์เสร็จตัวเบ้นเองก็จะถูกด่า
ทำไมล่ะพอตอนเช้าก็โทรกลับไปหาเบน
ปรากฏเบ้นไม่รับโทรศัพท์อีกแล้วหายไปอีกแล้ว ใช่
แล้วปรากฏว่าเขาก็ถามว่านี่คือฟังเส้นสุดท้ายใช่ไหม
ที่ทำให้รู้สึกว่าต้องแบบบอก เลิกกัน เออนางว่า แตก กัน

นี้กินกันคนนั้นรักกันมันไม่มัน เอางี้เอางี้หนูไม่อยากรู้อะไรเลยหนูอยากรู้ว่าพี่ปุ้ยว่าไงบ้าง เออเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้เอา

เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า
จริงแล้วสองคนต้องคุยกัน
คือเขาก็พูดเป็นกึ่งกลางเขาพูดเป็นกลางจริงนะ

ก็ต้องเปิดใจให้กว้างในการที่ต้องคุยกับเมียซะ
ว่าจะยังไงส่วนเมียเองเนี่ย

ไอ้การที่พูดผ่านกันไปผ่านทั้งสื่อเนี่ย

มันเป็นผัวเมียกันอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย แอง จี้มันยังเป็นผัวเมียกันอยู่เหรอ มันก็ยังมีผิดเพี้ยนได้อะไรอย่าง เงี้ย
ราบใดที่เขายัง มีลูกด้วยกันก็เป็นผัวเมีย ทุกวันนี้คุณกับพลอยเป็นผัวเมียกันไหมล่ะ เออเขาก็มีลูกด้วยกัน พ่อเป็นแม่ไงใช่ ไม่เคยรู้จักใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดออกรายการเลยนะพี่มด กูบาทไม่เกี่ยว
ไปปรึกษาความอมหิตจากอีผีเปรตนี่เข้าใจไหม
หล่อนเป็นนาง นางฟ้า อยู่ดี หล่อนอย่า ไปฝึกฝึกฝึกความ อำมหิตจริง เนี่ย โอ เคโอเค ห้ามฝึกห้ามฝึกโอเคโอเค
จริงๆอำมหิตนะแก่แล้วลดละเลิกความอำมหิต

สิบหกสิบเงียบนะหกสิบนะ เห็นไหม เห็นไหม อะคุณแม่สโลแกนเดิมตีนะตีงูตีแขกอะนะ

วันหนึ่งถ้าฉันมีอะไรนะกูจะฆ่าหนุ่มกรรชัยทิ้ง
จริงๆหนุ่มเป็นคนชั่วหนุ่มเป็นคนเลว
หนุ่มเป็นคนที่เลวที่สุด
ตอนนี้ฉันมันไม่มีคำจำกัดความคำว่าเลวสำหรับหนุ่ม
ก็พร้อมให้โอกาสเสมอเพราะยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูกก็ปฏิเสธไม่ได้

อาจจะกลายจากสามีอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีกันได้
เนี่ยเห็นไหมดูเขานะ ก็ไม่มีนะนะ ก็ไม่ เออเออเออ เออ

ล่ะคุณแม่น่าจะสักร้อยล้าน โอ ย เห็นไหม้ ล่ะ เห็นไหมล่ะ ไปที่ข่าวคุณเจนนี่กับคุณวุ้นเส้นดีกว่านะคะ

คู่นี้เขาบอกนานจะนัดกินข้าวกันทีมา

ไปกินดินเนอร์กันหวานฉ่ำกันเลยทีเดียว
ตั้งแต่ก่อนงานแต่งงานคุณเจนี่ก็เห็นความสนิทสนมของสองเพื่อนซีนี่นะคะ

คอยมากแบบว่าเรียกว่าสนิทกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
โดยเฉพาะวันที่คุณเจนนี่กับคุณมิกกี้แต่งงานไง

มากเขาก็คงอยากมีอะไรบอกเนาะ เอาก็ตีกันมาก่อน

เออเสียกันไงเมื่อก่อนนี้
ทีนี้ล่าสุดทั้งคู่ก็มีเวลานัดเจอกันอีก
รวมถึงทั้งคู่ต่างพาคนรู้ใจมานั่งดินเนอร์ด้วยกัน

คุณวุ้นเส้นก็มากับคุณไฮโซนัทนะคะคุณเจนี่ก็ไปกับคุณมิกกี้นั่นแหละ
แถมงานนี้เนี่ยเจ้าภาพ เลี้ยงด้วย เจ้าภาพคือใครแองจี้
ไฮโซไนคะ อ๋อไฮโซไนเลี้ยงเป็นเจ้าภาพเลยเหรอ?
อืม และอีกหนึ่งเนี่ยเห็นไหมถามเขาก็รู้หมด ใต้เตียงดารา
อินสตาแกรมเวลาเขียนก็บอกว่าเดี๋ยวไปเลี้ยงฉลองกันอะไรอย่างนี้
เรียกว่าอาหารมื้อนี้ไม่รู้ว่าคู่ไหนจะสัมผัสรสหวานได้มากกว่ากัน
แต่ดูแล้วน่าจะสูสีมากๆทีเดียว นะคะ อืม นะ เอ อเอาโอเคนะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งโทนี่จานะครับกับมิลล่าโยวิชนะครับจาก
คือจ่าพนมใช่ไหมเธอ ถูกต้องถูกต้องในหนังนะครับ
เรื่อง Monster Hunter นะครับมีภาพแรกมาแล้วคือภาพ

นี่นะฮะจากภาพนะฮะอัปเดตเบื้องหลังการฟิตร่างกายเพื่อเตรียมถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูด
เรื่องใหม่ของจาพนมยีรำหรือว่าโทนี่จานะครับ
เป็นภาพของมิลล่าแล้วก็จานะครับในชุดเครื่องแต่งกายที่มาจากเกม
พร้อมกับอาวุธสุดอลังการกำลังวิ่งอยู่กลางทะเลทรายไม่รู้จะมีน้ำท่วมหรือเปล่า

นี่นะครับดูดาบของคุณจาสิเบลเลอร์เทอร์
นี่นะ นี่คือของจริงต้องเป็นอย่างนี้นะเธอเนาะ
เออเนี่ยของจริงแล้วนาธานล่ะ
ไหม เราจะได้ชมกันใช่ไหมคะอันนั้น สาม

วะ ทะเลาะกันอยู่
บางทีท่านผู้ชมก็จกตาเหมือนกันเนาะ

ก็เขาให้กำลังใจว่าอ่านดีเนอะ แก๊งเฟอร์บี้แต

เขาก็พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะทำได้อีกไม่นานเขาจะไม่อยู่แล้ว

ตายที่ไหนเหรอคะ พี่หนุ่มจะรีบไปตายที่ไหนเหรอคะ

มดดำโกรธแล้วน่ารักอะ อย่าไปบอกอย่างนั้นเดี๋ยวโกรธตลอด
แต่อีนี่อีเนี่ยน่าตบจริง

หนูอย่าไปซึมซับความอมหิตจากม้าจากหนุ่ม

อยากให้มองแค่เพื่อนร่วมช่องเท่านั้นไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้

ก็เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่บอกว่า
นางสาวเขมมณิชจามิกรหรือคุณแพนเค้กเนี่ย
เป็นโจทยื่นฟ้องบริษัท อาร์ เอส Television จำกัดเรื่อง
ละเมิดเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาทจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
สรุปบอกว่าโจทย์เป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสี
ส่วนจำเลยเป็นบริษัทประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์
เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการจัดงานกิจกรรมสันทนาการบันเทิง
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ค่ะให้พูดว่าใครๆก็ดูช่องแปด
เพื่อนำไปออกในข่าวบันเทิงแต่ปรากฏว่ามีการนำไปออกอากาศ
แล้วก็เอาไปออกอากาศผ่านทางช่อง YouTube หลายครั้งทั้ง
ที่โจทย์เองก็เป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสีไงคะคุณพี่
ทำให้โจทย์เนี่ยได้รับความเสียหายเพราะน้องยังเป็นเป็นเด็กในสังกัด ช่องเจ็ด อยู่ก็เลยฟ้องเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนจำนวนห้าล้าน ดา ช่องเจ็ดอยู่

น ใช่ไหมเรียกเรียกว่าเป็นค่าตกใจไหมไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะ

คุณลำไยเอ้ย ต่อค่ะน้อง เขาบอกว่าต้องมีดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีด้วย
ทีนี้สารชั้นต้นเขาพิพากษ์ให้จำเลยเนี่ยชำระเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์
ทีนี้ก็ให้ชำระค่าธรรมเนียมแทนโจทย์ด้วย
จำเลยยื่นอุทธรณ์ขอให้พิพากษายกฟ้อง

เอางี้งั้นให้จำเลยชำระเงินเป็นหนึ่งล้านบาท

สารดีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาเรียบร้อย
เห็นว่าเมื่อโจทย์เป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง
ก็เลยถือว่าจำเลยเนี่ยกระทำละเมิดต่อโจทย์
ก็ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงด้วยนะคะ
ดังนั้นการที่จำเลยดีกา
การย้ายสังกัดของนักแสดงก็เป็นเรื่องปกติ
ก็ไม่ถือว่าโจทย์ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง
แล้วก็โจทย์ไม่มีหลักฐานการนำสืบให้เห็นอย่างชัดเจน
จำเลยนั้นจะได้ประโยชน์จากการพูด
หมายถึงว่าตัวคุณคุณแพนเค้กเนี่ย
จะได้ประโยชน์จากคำพูดของโจทย์มากน้อยเพียงใดนะคะ
ทำนองว่าโจทย์ก็ไม่ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง
จำเลยจะดีกาเช่นนี้ไม่ได้
ดีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น
แล้วก็แม้ศิลปินและดานานักร้องคนอื่น
ก็พูดเช่นเดียวกับที่โจทย์อย่างนี้
ที่จำเลยก็ถือว่าเป็นคนละเรื่องกัน
ไม่ได้เป็นเครื่องชี้แสดงว่าโจทย์

ดังนั้นที่สารอุทธรณ์

ก็เห็นว่าเป็นจำนวนที่พอสมควรแล้ว

เคยไปพูดว่าที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้สนิทกันหรอก

มันเลยทำให้ทุกคนก็ห่างกันหรือเปล่า

แล้วก็ที่สำคัญแต้วไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมไม่ เต้นเก่งสิ แล้วก็แต่ทำไม ใช่ เต้นเก่งนะ

แต้วเท่านั้นเองแล้วก็มีการ
ไม่ได้เป็นแก๊งเป็นแค่เพื่อนร่วมช่องกัน
เขาบอกทุกคนพูดตรงกันแบบนี้ค่ะไม่ได้อยากให้มองว่าเราเป็นแก๊ง

พรุ่งนี้ คุณม้าคุณม้าพรุ่งนี้คุณมาไหม มามั้ย รถเมย์ไม่ได้มาพี่ม้ามา
คุณม้าทำไม นางนพมาศ ม้าจะแต่งงานชุด

หนูไม่อยู่พี่เหมียวพี่ม้าพี่หนุ่มป่ะ

ฉันไปอยู่หนองคายพรุ่งนี้ฉันไปอยู่หนองคาย

ไปบึงการพี่หนุ่มไม่ถามต่อไปกับใครอะ
ไปใครไปพอยต์แหละ เอา อะไรวะ
ยังมีชื่อนี้อยู่ในสารระบบอีกเหรอวะ โอเคโอเค